เหตุการณ์บนท้องถนนที่หลายคนเห็นแล้วก็หวาดเสียวไปตามตามกันนะคะ
ผู้ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยท่าทีแบบนี้ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเจอจะคิดยังไงคะ
คุณผู้ชมดูค่ะเนี่ยค่ะมันก็จะมีสองส่วนนะคะ
ส่วนของคนขี่มอเตอร์ไซค์หวาดเสียวแบบนี้
หลายคนเห็นก็กลัวด้วยหวาดเสียวด้วยนะคะ

ก็ถ่ายคลิปไปสนุกไปส่งเสียงไปนะคะ
ก็คงจะได้ยินไปเหมือนกันนะคะ
ก็ได้ยินเสียงเชียร์บอกให้ไปยาวเลย
เนี่ยค่ะตำรวจเชิญตัวไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มผมยาวที่ขี่รถผ่านผล
ชื่อว่านายจรรย์หรือรอหมานอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือนายธเนศอายุยี่สิบสี่ปี

และแจ้งข้อหานายรอหมานขับขี่รถโดยประมาท

ขับรถในลักษณะผิดวิสัยของการขับรถตามธรรมดา
และขับโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น

นายลอหมานเนี่ยคุยไปคุยมาตรวจสอบไปตรวจสอบมา
ปรากฏว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทแล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์เวียนรอบตลาด
ขอเงินพ่อค้าแม่ค้าห้าบาทสิบบาทเอาเงินไปซื้อยาเสพติด
แล้วก็จะขี่รถโชว์ลีลาผ่านผลเป็นประจำพอเสพยาแล้วทำแบบนี้ทุกทีเลย
ตอนนี้เขาก็เลยไปคุยกับพ่อแม่ขอเอาตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาเพื่อบำบัดค่ะ

เหมือนกันนะคะเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำผิดค่ะ
เพราะว่าเขาก็บอกเขารู้เท่าไม่ถึงการที่ไม่ห้าม

ก็เป็นข้อกฎหมายที่เราต้องรู้ด้วยนะคะ